คุณผู้ชมคะที่ชนบุรีค่ะช่วงเช้ามืดวันนี้นะคะ
อยู่มีผู้หญิงคนนึงวิ่งออกมาจากโรงแรม ครับ
วิ่งตามหาเจ้าหน้าที่โรงแรมเลยบอกให้ไปช่วยหน่อยหน้าตาตื่นเลย
เพราะว่าผู้ชายที่มาด้วยกันเนี่ยอยู่ล้มเป็นลมอยู่ในห้องน้ำแล้วเสียชีวิตเลยค่ะ
นี่ค่ะเป็นภาพวงจรปิดจากโรงแรมนะคะเวลาคือประมาณตีสี่ครึ่งได้
ผู้หญิงคนนี้ค่ะครับรีบเดินออกมามองหาเลยว่าพนักงานโรงแรมอยู่ที่ไหนนะคะ

พอไปเจอกับคนดูแลโรงแรมเธอก็รีบแจ้งเลยว่าผู้ชายที่มาด้วยกันเนี่ย
อยู่เป็นลมล้มอยู่ในห้องน้ำครับ
ผู้ชายที่เป็นลมล้มอยู่ในห้องน้ำออกมาอยู่ที่ด้านนอกห้องน้ำ

ทางพนักงานโรงแรมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งตำรวจก่อน

แต่สุดท้ายแล้วเธอก็กลับไปก่อนนะคะเธอก็หนีไปก่อนนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงแรมที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ

แล้วก็กู้ภัยมูลนิธิไตรคุณธรรมก็ตรวจสอบพื้นที่แล้ว
พบศพชายวัยกลางคนนะคะอายุประมาณห้าสิบถึงหกสิบปี
นอนเสียชีวิตอยู่ในห้องสภาพคือเปลือยกาย
ตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบร่องรอยการต่อสู้แล้วก็ไม่มีเรื่องการรื้อค้นทรัพย์สินด้วยนะคะ
แล้วหน้าห้องเนี่ยก็มีรถจักรยานของผู้ตายจอดอยู่ด้วย
คุยกับนายสมชายแก้วเก้าค่ะคนดูแลโรงแรมบอกว่า
ตีสามครึ่งเช้ามืดวันนี้นี่แหละผู้ตายอะปั่นจักรยานคันนี้มาที่โรงแรม
กับผู้หญิงหนึ่งคนมาเปิดห้องแล้วอยู่อยู่เนี่ยประมาณสักตีสี่กว่า
ตามที่เห็นกล้องวงจรปิดฝ่ายหญิงก็วิ่งหน้าตาตื่นออกมา
มาตามเขานี่แหละแล้วพอเข้าไปก็ปรากฏว่าอ้าวฝ่ายชายเสียชีวิตแล้ว
เขาบอกว่าฝ่ายชายนี่เขารู้จักนะจำหน้าได้เพราะเคยมาโรงแรมนี้สองสามครั้งแล้ว
เวลาที่มาก็นี่แหละตีสามตีสี่ แล้วเวลามาก็คือจะปั่นจักรยานคันนี้มาพร้อมกับผู้หญิงเนี่ยแหละค่ะ ครับ
เขาเขามากี่คนครับมาสองคนครับมาสองคนกับใครครับสองคนกับผู้หญิง
สองคนผู้หญิงแล้วแล้วผู้หญิงไปไหนครับ ไปแล้ว อ๋อ ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเราไปแล้ว
คือน่าจะเป็นผู้หญิง ที่มากับเขาผู้หญิงขายบริการอะไรพวกนี้
พี่บอกให้รอตำรวจเขาไปเลยเหรอ แล้วเจอตอนแรกเขาอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ในห้องน้ำครับ ในห้องน้ำ เขาน่าจะน็อกหรือไงในห้องน้ำ
แต่ที่เด็กเดินไปบอกว่าเขาล้มในห้องน้ำ เด็กวิ่งไปบอกผมก็มาดูนะ
คือผู้หญิงที่มาด้วยกันนะ อ๋อ อ่าที่มาก็เดี๋ยวต้องรอผลชนสูตรนะคะ
ว่าเสียชีวิตจากอะไรแล้วก็ต้องตามตัวผู้หญิงคนนั้นมาให้ปากคำด้วย